แต่ไม่รู้ว่างานนี้จะอารมณ์ดีออกหรือเปล่า
เพราะจู่ก็มีข่าวมาว่าพี่มนต์สิทธิ์เนี่ย

โดยเฉพาะเด็กผู้ชายวัยละอ่อน

ถึงขั้นพาเข้าซาวน่าเลยนะคะโอ้โหฟังแบบนี้แล้วรู้สึกหวาดเสียวแทนจริง
ส่วนเรื่องหวยค่ะที่บางคนบอกว่าเดี๋ยวก็ถูกบ้างเดี๋ยวก็ไม่ถูกบ้าง
จนเป็นเจ้าแม่เอ้ยเจ้าพ่อใบหวยนักร้องลูกทุ่งมีสูตรคิดเลขอย่างไร
ที่สำคัญงวดนี้มีเลขเด็ดอะไรบ้างไปฟังกันค่ะ
เรารักเด็กด้วยแหละคือเราก็เป็นคนที่รักเด็ก
คือคบกับเด็กมันรู้สึกมันมันสบายใจ
เขาก็เด็กกันสบายใจเพราะว่าหนึ่งมันไม่ขอกินเหล้า
สองไม่ขอกินเบียร์ไม่ขอกินอะไรทั้งอย่าง
มันสบายใจมันไม่มีเรื่องเข้ามาหาเราเราก็ห้ามความคิดเขาไม่ได้
เอาเบาถึงหวยค่ะ สวด
ก็รู้สึกว่าแต่ละงวดกับเขาอยู่นะครับ
บางบางงวดก็บ่เข้าแต่ก็บ่เป็นอย่างนะครับ
แฟนเพลงก็ไม่ได้ว่าตำราหวยมันก็มีเยอะใช่ไหม
แล้วก็ค้นหาตำราหวยมันก็ในเฟซบุ๊กมันก็มีเยอะ
ในใน ยูทูปเนี่ยมันก็มีเยอะทั่วไปแล้วก็ ดูเออตัวนี้น่าจับมาใส่ตัวนี้

สองนี่ต้องหาอะไรมาใส่ก็แล้วแต่ท่านชอบแต่มีสอง
แต่ผมแต่ใจผมชอบนะมันก็น่าจะเป็นพวก